พาคุณผู้ชมไปที่แก้งเคราะห์ชัยภูมิกันหน่อยนะคะ
ข่าวนี้อาจจะสะเทือนใจคนที่รักหมาแมวนะคะ
คือคุณครูเนี่ยเขาอยู่บ้านพักครูติดกัน
คนที่เป็นเจ้าของหมาแมวเนี่ยเป็นคุณครูผู้หญิงนะคะ
ธุระต่างจังหวัดกับสามีพอกลับมาอีกทีเท่านั้นแหละค่ะ
แมวที่เลี้ยงไว้เจ็ดตัวโดนยาเบื่อตายเกลี้ยง
หมารอดตายหวุดหวิดนะคะทีนี้เห็นหมูปิ้งเนี่ยตกอยู่
นั่นแปลว่าใครเอาหมูปิ้งผสมยาเบื่อให้หมาแมวเขากิน
ไปดูกล้องวงจรปิดกลายเป็นภาพนี้ค่ะคุณผู้ชม
สุดท้ายสืบจากกล้อง กลายเป็นว่าเพื่อนครูด้วยกันที่เป็นผู้ชายเนี่ย
เอาหมูปิ้งผสมยาเบื่อให้หมาแมวกินเหตุผลเพราะอะไรทราบไหมคะเพราะอะไร
เพราะว่าขนแมวเนี่ยมันปลิวมาเปลือเปื้อนเสื้อของเขา
เขาไม่ชอบ ก็เลยวางยาเบื่อค่ะ
สะเทือนใจนี้เกิดขึ้นกลางดึกคืนวันที่เจ็ดกันยายนที่ผ่านมานะคะ
บริเวณจุดเกิดเหตุก็คือบ้านพักครูโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในอำเภอแก้งเคราะห์จังหวัดชายภูมิค่ะ
คุณผู้ชมค่ะแมวที่ตายไปเจ็ดตัวประกอบด้วยดังนี้ค่ะ
แม่แมวสามสีหนึ่งตัวนะคะลูกแมวสี่ตัวแมวจรจัดอีกสองตัว
ส่วนหมาที่รอดตายหุดหวิดเนี่ยมันชื่อว่าเจ้าแพนด้า
พันเฟรนช์บลูด็อกอายุเก้าเดือนค่ะ
รอดตายหุดหวิดตัวนี้แหละค่ะเห็นไหมคะ
คุณครูผู้หญิงที่เป็นเจ้าของหมาแมวเนี่ยเล่าให้กับนักข่าวเราฟังบอกว่า
คือเล่าทั้งน้ำตาเลยนะน้ำตาอับสองแก้มเลยค่ะ
เล่าบอกว่าคนก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหน
เพื่อนครูผู้ชายที่ก็พักอาศัยบ้านติดกันนั่นแหละค่ะ
ทีนี้สามีของคุณครูผู้หญิงที่เป็นเจ้าของหมาแมวเนี่ยนะคะ
เล่าให้เราฟังคือตอนนั้นเนี่ยคุณผู้หญิงเนี่ยคือเสียงสะอื้นมากแล้ว

หยุดก่อนแล้วก็ถามฝั่งสามีเขา
ฝั่งสามีเล่าบอกว่าช่วงวันหยุดเนี่ยตนและภรรยาไปธุระต่างจังหวัด
พอกลับมาก็เห็นแมวที่เลี้ยงไว้นอนตายอยู่หน้าบ้าน
แล้วก็เห็นหมูปิ้งตกอยู่หนึ่งไม้ใต้ถุนบ้านพักครูที่อยู่ติดกัน
แล้วก็เห็นหมาพร้อมกับแมวแม่ลูกอ่อนนะคะ
กำลังนอนน้ำลายฟูมปาก ชักเกร็ง
โชคดีที่หมารอดตายส่วนแม่แมวเนี่ยตายในเวลาต่อมานะคะ
นี่ค่ะเขาก็เลยไปเปิดกล้องวงจรปิดดูเพื่อหาว่าใครเอาหมูปิ้งผสมยาเบื่อให้หมาแมวกิน
พบว่าคนก่อเหตุคือครูผู้ชายที่อยู่บ้านพักติดกัน
ก็เลยไปสอบถามเจ้าตัวครูผู้ชายคนนี้เป็นครูผู้ช่วยยอมรับบอกว่า
เป็นคนนำหมูปิ้งผสมยาเบื่อวางไว้ตรงบันไดให้แมวกิน
สาเหตุเพราะ ไม่ชอบอะก็ไม่ชอบอะ
จากว่าขนแมวมันปลิวฟุ้งเปื้อนเสื้อผ้าที่ตากไว้
แล้วผู้ชายคนนี้ครูผู้ช่วยคนนี้บอกว่ายินดีที่จะจ่ายค่าเสียหายให้ โอ้โห สุดท้ายค่ะคุณผู้ชมทั้ง สามีภรรยาที่

ครูเนี่ยฮะไปแจ้งความไว้ที่สภ.แก้งเคราะห์ให้ดำเนินคดีกับครูผู้ชายที่เป็นครูผู้ช่วยคนนี้และจากการที่ตำรวจสอบปากคำครูผู้ชายคนนี้ก็ยอมรับว่าเป็นคนวางยาเบื่อหมาแมวจริงนะคะเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาหนึ่งคือทำให้เสียทรัพย์ สองทารุณกรรมสัตว์ส่วนโรงเรียนต้นสังกัดก็ต้องมีการดำเนินคดีด้วยนะคะทางวินัยมีการตั้งคณะกรรครับมการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็มีคำสั่งให้ครูผู้ชาย
ซึ่งเป็นครูผู้ช่วยคนนี้ย้ายออกจากบ้านพักจนกว่าคดีจะสิ้นสุดค่ะ
อืม มันไม่ใช่แค่การเสียค่าปรับนะ เจ็ด
มันมีโทษตามมามากมายแล้วก็เรื่องของอาชีพการงานมันก็โดนผลกระทบไปด้วยนะ
จริงน่าจะคุยกันดีเนอะเป็นเพื่อนกันนะฮะ